ต้อนรับวันจันทร์แรกของปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยความหวานของคู่รักดาราระดับซูเปอร์สตาร์ค่ะ
อย่างที่บอกนะคะโอ้โหหลายคนลุ้นค่ะสองคู่นี้อยากให้แต่งค่ะ
นั่นก็คือณเดชน์กับน้องยายารวมไปถึงหมากปรินแล้วก็คิมเบอรี่นั่นเอง
คู่แรกก่อนคุณผู้ชมนะคะคู่รักซุปตาอันนี้ดังจริงค่ะ
ณเดชน์น้องยายานี่นี่คือภาพล่าสุดนะคะ

ใกล้แล้วล่ะนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าตาลุกโอ้ตาร้อนเลยอะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะช่วงเขาดาวน์นะคะ
คือพี่แบรี่กับน้องยายาเขาแยกกันเขาดาวน์นะคะ
ก็น้องยายาไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวนะคะ
ส่วนพี่ณเดชน์อยู่กับครอบครัวที่กรุงเทพนะคะ

แต่ว่าล่าสุดเนี่ยค่ะทั้งคู่ไม่ทำให้แฟนผิดหวังค่ะ
เพราะว่าควงกันไปเติมความหวานนะคะด้วยแบบว่าชิลเลย

กิจกรรมยอดฮิตตอนนี้นะคะแล้วก็เป็นการตั้งแคมปิ้ง
รับลมเย็นสัมผัสธรรมชาติกันที่เขาใหญ่ค่ะ
ปล่อยภาพออกมาเรียกว่าอุ๊ยฟินสุดไปเลย
คุณผู้ชมดูสิคะท้องฟ้าเขาใหญ่มันสีฟ้าสดใส
ความชุ่มชื่นหัวใจมันก็ตามมาตามภาพนี่แหละค่ะ

จับมือมองตากันแบบโอ้โหช็อตนี้คุณผู้ชม
นึกว่าถ่ายละครนึกว่าขอแต่งงานก็ไม่รู้นะคะ
ถ้าคุกเข่าสักนิดนะมันใช่เลยนะ
ตามภาพเลยนะคะแสงแดดอ่อนก้อนเมฆเป็นปุ๋ยแบบนี้
ภูเขาโอ้โหยังก็วาดภาพไว้ค่ะ
ซึ่งพี่แบร์นะคะก็มาเม้นในภาพจับมือ
แล้วเขียนบอกว่าจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน

กำลังปีนป่องกล่องไฟเนี่ยค่ะ

เพียงเท่านี้นะคะบรรดาแฟนคลับที่ไปเที่ยวเขาใหญ่

อดใจไม่ไหวนะคะแชร์ภาพมาลงโซเชียล
แจกความฟินไปเลยเนี่ยค่ะแฟนคลับเขาเห็นก็อุ้ยดูสิ
สบายนะใช่นะคะประคองกันด้วยแบบนี้ค่ะ
เสิร์ฟความหวานให้น้ำตาลขึ้นรัวอีกคู่นึงค่ะ
หนุ่มหมากปรินแล้วก็สาวคิมเบอร์รี่โอ้โหคุณผู้ชมหวานมาก
ดิฉันดูภาพไปก็ลุ้นนะว่าเขาจะขอแต่งงานกันหรือเปล่า
จะบอกว่าเขายิ่งอยู่ด้วยกันหน้าเขาเหมือนกันไหม
เหมือนมากดูเทปทุกสอดดูคุณผู้ชมดูค่ะฟันเรียงกันเหมือนกันเลยอะ

คู่นี้นะคะบอกว่าข้ามปีไปด้วยกันหวานไปด้วยกันค่ะ
ทริปทะเลแจกความหวานฉ่ำตั้งแต่ปีที่แล้วข้ามมายันปีนี้ค่ะ
ความหวานไม่มีลดนะคะมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยการันตีด้วยภาพคู่คุณผู้ชม
ถ้าสมมุติมีแฟนนะถ้าปีนี้มีแฟนอะ
ไปทะเลต้องกอดแบบนี้นะเธอแลบลิ้นแบบนี้นะเธอ
ตอนชมพลุโอ้โหคุณผู้ชมหม่ำพิซซ่า
โดยเฉพาะรูปที่หนุ่มหมากเนี่ยงับหน้าผาก
คือมันแบบรักกันมากมันหวานขนาดไหนต้องงับเนี่ยอุ้ยจุ๊บเข้าไปเลยอะ

ริงนะคะนี่ก็รอทำข่าวอยู่อันนี้ภาพนี้นะคะได้นิยามและได้แคปชั่นนะคะ
รักหวานปานจะกลืนกินเออนะคะนี่มันกลืนกินจริงนะคะ
เห็นแล้วก็ได้แต่อิจฉาตาร้อนเผาตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะ
แต่อย่างที่บอกไปค่ะลุ้นค่ะคู่นี้นะคะคู่ไหนใครแต่งก็ได้
เราก็เชียร์เพราะว่าเขาน่ารักจริงค่ะ
สองคู่ที่พี่แจ๊คพูดไปเนี่ยหลายคนรู้กันอยู่แล้วว่าเขาคบหาดูใจกันมานานแล้ว
แล้วก็ลุ้นอยากจะให้มีข่าวดีนะคุณผู้ชม